สายสื่อสารสายไฟสายอินเตอร์เน็ตที่มันระโยงระยางที่ชนบุรีมีเหมือนกันคุณผู้ชม
แล้วทีนี้มันเกิดเหตุเพราะว่า เวลาหม้อแปลงระเบิดมันช็อตขึ้นมาเนี่ย
ลามเลยทีนี้ครับแล้วมีชาวบ้านเขามาฟ้องนะ
มันเคยระเบิดขึ้นมาแล้ว นี่ซ้ำรอยนะ
เฮ้ยไม่ตอนที่ชาวบ้านเคยไปบอกเนี่ยคือไม่ได้ทำอะไรเหรอ
เขาบอกว่าเจ้าหน้าที่จะไม่จัดระเบียบหน่อยเหรอ
นี่แล้วเขาถ่ายมาให้ดูเลยครับถ่ายมาจากมุมฝั่งตรงข้ามนะ
นี่รถน้ำก็ฉีดเข้าไปฉีดเข้าไป
นี่เกิดขึ้นแบบเช้ามืดนะคุณผู้ชม
ตีสี่เมื่อวานนี้ครับริมถนนศรีราชาหนองค้อหมู่ห้าจังหวัดชนบุรี
ทั้งเจ้าหน้าที่ดับเพลิงทั้งเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็ไประงับเหตุครับ
ฉีดน้ำอยู่แบบนี้ประมาณสามสิบนาทีก็คุมเพลิงไว้ได้
ไปถามคุณรุ้งลาวัลเป็นแม่ค้าไก่ทอดแถวนั้นครับอยู่แถวที่จุดเกิดเหตุเนี่ย
เธอบอกแบบนี้เธอได้ยินเสียงดังสนั่นเลยนะคล้ายกับหม้อแปลงระเบิด
พอเธอเดินออกมาดูก็พบว่าโอ้โหไฟกำลังลุกไหม้สายไฟแล้ว
ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่เลยแต่กว่าเจ้าหน้าที่จะมาถึงไฟ
มันก็ลามขยายวงกว้างไปไม่หยุดแล้วครับ สุดท้ายไอ้พวกสายไฟพวกนั้น
ไม่ว่าจะสายอะไรก็ตามมันขาดไงขาดสบั้นตกลงมาใส่ร้านค้าแถวนั้นด้วย
แม่ค้าไก่ทอดคนนี้ยังบอกอีกว่าหม้อแปลงไฟฟ้าจุดนี้
เคยระเบิดมาแล้วรอบหนึ่งครับคุณผู้ชม ไม่ได้นานด้วยนะ
สามอาทิตย์ก่อนนี่เองสองสามอาทิตย์ก่อนนี่เองพี่ปุ้ย
แล้วกลับมาเป็นซ้ำเนี่ยเหรอ ค่ะ มาเป็นซ้ำครับ
เธอเลยวอนขอเลยอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

มาจัดระเบียบสายไฟให้มันเป็นจริงเป็นจังหน่อย
จะได้ไม่เกิดเหตุซ้ำรอยแบบนี้อีกครับ
กระเซ็นไปหมดเลยแรงไอ้เนี่ยไอ้ประกายไฟ
จะดูแลให้ดีกว่านี้ มันระเบิดบ่อยมาก เพราะผลกระทบมันเยอะ แล้วเราโทรตามอะ ทางตอนตอนโทรตามอะ ช่วงเวลาที่โทร
มันประมาณยี่สิบนาทีมันช้าไปถ้าเข้ามาเร็ว
กว่านี้ความเสียหายจะน้อยกว่านี้ โอ้ดูจากข้างหลังพี่รุ้งลาวัลเนี่ย
มันจะมีพวกรถเข็นมีร้านอะไรเยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
คุณผู้ชมแล้วเหตุเกิดสักตีสี่เลยอะ

เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคครับไปตรวจสอบก็พบว่า
สายไฟสายเคเบิ้ลสายอินเตอร์เน็ต
แล้วก็สายส่งสัญญาณต่างเนี่ย
เสียหายเยอะเลยคุณผู้ชมฮะไหม้เกรียมเลย
เบื้องต้นก็มีการเร่งแก้ไขปัญหาซ่อมแซม
แล้วก็จัดระเบียบสายต่างป้องกันไม่ให้เกิดซ้ำอีก
ชาวบ้านเขาพูดแบบนี้แล้ว
มีอะไรเกิดขึ้นอย่ามาบอกสุดวิสัยนะ
เขาบอกประเทศนี้มีอะไรก็มักจะใช้คำชี้แจงที่บอกว่า

อันนี้ประมาทล้วนนั่นแหละ
กาไว้ก่อนนะกาไว้ก่อนตรงนี้นะ
เดี๋ยวดูสิว่าชาวบ้านเขาจะเดือดร้อนแบบนี้ต่อไปหรือเปล่า